คุณผู้ชมคะมีเรื่องสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบก็อยู่แค่ปสองเองคุณทัศนัย
คือพ่อแม่เนี่ยเขาแยกทางกันต่างฝ่ายก็ต่างไปมีครอบครัวใหม่
ตัวน้องก็ไปอยู่กับพ่อพ่อก็มีภรรยาใหม่
แล้วน้องเนี่ยถูกพ่อของแม่เลี้ยง ข่มขืน

ใช่ก็คือต้องเป็นคุณตาเลี้ยงถูกไหม

ของแม่เลี้ยงเนี่ยข่มขืนข่มขืนอยู่สองปีอะค่ะ
แล้วก็ขู่เด็กด้วยว่าอย่าไปบอกใครนะ

เนี่ยค่ะเจ้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตาก
โดยนายเตชะทัพทองที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
ก็นำน้องผู้เสียหายเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
อยู่ปสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก
พร้อมด้วยคุณยายของน้องไปแจ้งความนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับพ่อของแม่เลี้ยง
ข้อหาก็คือข่มขืนล่วงละเมิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบสามปี
ก็ไปที่สพวังเจ้าจังหวัดตาก
เตชะบอกว่าได้รับเรื่องร้องทุกข์จากคุณยายของน้องผู้เสียหาย
เป็นเด็กหญิงชาวสุราธานี

พ่อแม่เขาแยกทางกันต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวใหม่
ไปอยู่กับพ่อที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
แต่ว่าพออยู่กับพ่อเนี่ยพ่อก็มีภรรยาใหม่ใช่ไหมคะ
ตัวภรรยาใหม่พ่อเนี่ยก็มีพ่อแม่อยู่ด้วย
ก็คือเป็นตายายเลี้ยงของเด็กเนี่ยค่ะ
เนี่ยถูกพ่อของแม่เลี้ยงข่มขืนอยู่เป็นสองปีอะค่ะ
เพราะว่าตัวพ่อแท้ไปทำงานต่างจังหวัด

แล้วก็อยู่กับพ่อแม่ของแม่เลี้ยงเนี่ยค่ะ
พอสบโอกาสเนี่ยพ่อของแม่เลี้ยงก็ข่มขืน

แล้วบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ

แต่ช่วงกลางเดือนมีนาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
แม่แท้ของน้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุ

ญาติก็เลยพาน้องไปร่วมพิธีทางศาสนา

น้องเขาเลยมีโอกาสไงได้เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณยายแท้ๆได้ฟังนะคะให้นายเต
เล่ารายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะลองฟังเสียงดูค่ะ น้องก็จะจะยังจำได้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ น้องเนี่ยก็
คืออยู่กับพ่อซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันแล้วก็น้องเนี่ยได้ได้มาอยู่กับพ่อที่จังหวัดตากแล้วก็เมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมาคือแม่ของน้องเสียที่อยู่ภาคใต้
น้องก็เลยได้เดินทางลงไปงานศพคุณแม่ตัวเอง
เราก็เลยได้มีโอกาสเนี่ยเล่าให้คุณตาฟังเล่าให้ยายฟังครับว่าตัวเองเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องยายก็เลยต้องต้องต้องพึ่งตำรวจครับในการดำเนินคดี
ฟังน้องเล่ามาเนี่ยเหมือนกับว่ามันเกิดตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็มี
ตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วก็กระทำต่อเนื่อง
ในส่วนบ้านพักเด็กและครอบครัวทั้งในภาคใต้
ก็คือดูแลกันดีครับก็คือเป็นงานภายใต้ของกรมกิจการเด็กเพราะนี่คือการดูแลเรื่องเด็กกับเคสที่มัน
โดนล่วงละเมิดทางเพศทางนี้เขาก็จะค่อนข้างถนัด
เราก็ดูแลเรื่องที่พักเรื่องการจัดการประสานงาน
พามาแจ้งความแล้วก็เดี๋ยวประสานงานในส่วนของเรื่องการสอบสวนในชั้นอายการ
หลังจากนั้นพอตำรวจดำเนินคดีแล้ว

แล้วก็ยังจะต้องจัดนักจิตวิทยานักสังคมเขาดูแลเด็ก
หรือแม้กระทั่งการย้ายการเรียนเด็กจากจังหวัดตากไปจังหวัดภาคใต้
อันนี้ก็จะอยู่ในกระบวนการของกรมกิจการเด็กกับบ้านพักเด็กและครอบครัว

คือพ่อแม่แยกทางแล้วแม่แท้ก็มาเสียชีวิตอีก
เนี่ยก็เลยพอได้ไปงานศพแม่แท้เลยเป็นจังหวะที่มีโอกาสได้พูดไง
ไม่อย่างนั้นก็ต้องเก็บเอาไว้คนเดียวไม่ได้บอกใคร

ใช่เนี่ยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตากก็เลยเข้ามาช่วยเหลือ
ในการดูแลน้องผู้เสียหายนะคะก็มีนักจิตวิทยา
นักสังคมสงเคราะห์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ดูแลน้องอยู่อย่างใกล้ชิดค่ะตอนนี้ตำรวจสภ.วังเจ้าก็สอบปากคำ
รวบรวมสำนวนเพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหานะคะ
อย่างที่บอกล่ะค่ะข้อหาก็คือข่มขืนกระทำชำราว
เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปีค่ะ